หอมหอมแกงส้มดอกแคร์แม่สุดยอดจริง
เลยนะคะคุณผู้ชมช่วงนี้เนี่ยอากาศมันเปลี่ยนแปลงลมมัน
พัดมาเนี่ยนะต้องกินเอาไว้ดอกแคร์เนี่ยเพราะมันเป็น
พืชสมุนไพรช่วยป้องกันโรคไข้หัวลมได้แม้ว่าโรคไข้
หัวลมเนี่ยมันจะมาต้นฤดูหนาวกินเผื่อไปก่อนเลยค่ะ
คุณผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวพยากรอากาศยาม
เช้ากันนะคะแหมช่วงนี้ฝนฟ้าขนองกันตกไปทั่วทุกพื้น
ที่ของประเทศไทยเลยเพราะฉะนั้นตรวจสอบกันหน่อยดีกว่า
นะคะว่าช่วงนี้เนี่ยพื้นที่ไหนภาคใดจะมีโอกาสเกิด
ฝนกันนะคะรวมรวมแล้ววันนี้ฝนเบากว่าต้นสัปดาห์ที่
ผ่านมาแต่ว่าไม่ได้เบาไปนานหรอกนะคะวันสองวันเท่านั้น
เองค่ะแต่พื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังก็ยังคงเป็นพื้น
หลักคือภาคใต้นะคะนั่นก็คือบริเวณภาคใต้แถบ
อันดามันนั่นเองนะคะตอนนี้เนี่ยมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
ก็ยังคงพัดพาดผ่านมาอย่างต่อเนื่องนำเอาลมแล้วก็กลุ่ม
เมฆนะคะมาปกคลุมเพื่อบริเวณค่ะสิ่งหนึ่งนะคะ
ต้องเฝ้าระวังเช่นกันคือเรื่องของคลื่นลมค่ะก็จะเกิดขึ้นบริเวณภาคใต้ฝั่งอันดามันนั้นมากหน่อยนะคะ
สีน้ำเงินเข้มตรงนี้คือต้องเฝ้าระวัง
ส่วนจังหวัดไหนที่ต้องดูแลเป็นพิเศษนั่นก็คือแถบระนองพังงานั่นเอง
เหนือจากภาคใต้นะคะภาคเหนือเองก็มีฝนฟ้าขนองตกร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะคะ
บริเวณจังหวัดแม่ห้องศรเชียงใหม่ตากนั้นต้องเฝ้าระวังค่ะ
ส่วนอุณหภูมิความร้อนเฉลี่ยเบาอยู่ที่ประมาณสามสิบห้าองศาเซลเซียส
ส่วนภาคอีสานวันนี้หลายจังหวัดก็ได้รับผลกระทบเรื่องของฝนฟ้าขนอง
มีเมฆก้อนใหญ่ครึ้มมาปกคลุมหลายจังหวัดเลยนะคะฝนตกประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่
ส่วนภาคกลางค่ะฝนเบาบางกว่าภาคเหนือและภาคอีสานหน่อยประมาณร้อยละสามสิบของพื้นที่
แต่ว่าแถบตะวันตกค่ะอย่างกาญจนบุรีนั้นก็ยังคงได้รับผลกระทบหนักหน่อยนะคะ
ส่วนภาคตะวันออกมีฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่จันทบุรีตราดระยองเป็นจังหวัดที่จะได้รับผลกระทบมากที่สุด
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝนฟ้าขนองร้อยละสามสิบของพื้นที่นะคะแถบสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงต้องเฝ้าระวังกันเป็นพิเศษ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้มีฝนเบาบางประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะคะแต่ว่าช่วงของตอนเย็นก็จะมีโอกาสเกิดฝนเพราะฉะนั้นฝนตกแบบนี้ยุงก็ชุมด้วยค่ะ
คุณผู้ชมต้องระวังโรคไข้เลือดออกนะคะ
เฝ้าระวังตรวจสอบตรวจตราตัวเองให้ดี
แล้วก็ตรวจสอบสภาพอากาศกันเป็นประจำทุกวันเลยค่ะ

แล้วเจอกันช่วงเย็นนะคะ สวัสดีค่ะ มือเธอโดนฉันล่วงเกิน เธอเองยินยอมแบบ
ไปแล้วดุ๊กดิ๊กไปไหนแล้วนั่นน่ะ
ได้กินไม่ได้สงสารแกงส้มดอกแคร์เขาจังเลย
ขอบคุณคุณสุภานีด้วยนะครับ